ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่ประเทศไทย
เผชิญกับเศรษฐกิจที่เป็นภาวะซบเซา
เป็นภาวะชะลอตัวหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
ไล่กันมาตั้งแต่ราคาข้าวสารที่ตกต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปี
รวมทั้งปัจจัยเศรษฐกิจระดับโลกที่ค่อนข้างจะเปราะบางด้วย
ในขณะที่วงการธุรกิจดิจิทัลทีวีเองนั้นก็ยังคงฝืดเคืองครับ
เดินหน้าต่อไปก็อาจจะค่อนข้างยาก
กระทั่งรัฐบาลต้องประกาศใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของคสช.

ติดตามประมวลเหตุการณ์เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งปี ห้าเก้า ได้จากบันทึกไทยบันทึกโลกครับ

บางครั้งก็คิดอยากฆ่าตัวตาย
บริโภคข้าวของประชากรโลกที่มีแนวโน้มลดลงเหลือ ห้าสิบสองจุดห้า กิโลกรัมต่อหัว
เป็นสาเหตุหลักของวิกฤตในครั้งนี้
รัฐบาลไทยออกโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวทุกชนิด
หรือจำนำยุ้งฉางมาช่วยเหลือ
หลังโครงการมีผลราคาข้าวเปลือกในตลาดขยับขึ้นมากกว่าห้าร้อยบาทต่อตัน
ล่าสุดข้าวเปลือกเจ้าความชื้นร้อยละสิบห้าอยู่ที่ตันละ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพัน บาท
พร้อมเพย์อีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลที่เปลี่ยนมิติใหม่ของการรับโอนเงิน
ใจประชาชนด้วยค่าธรรมเนียมการโอนเงินที่ถูกลง
หวังช่วยลดต้นทุนการใช้เงินสด สามหมื่น ล้านบาทต่อปี
เพราะจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายจากการจัดส่งใบกำกับภาษีได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี
แต่สุดท้ายต้องเลื่อนเปิดใช้พร้อมเพลย์สำหรับธุรกรรมระหว่างบุคคล

ส่วนการโอนเงินสวัสดิการจากภาครัฐสู่ประชาชน

ระบบพร้อมเพลย์มีความพร้อมให้บริการได้ในไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อย
เราไม่สามารถฟันทงได้ชัดเจนว่า
จริงแล้วพรบที่ออกมาเขาจะบังคับใช้ยังไง

ในอนาคตอาจจะใช้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการคนที่เห็นต่างทางการเมือง

เรื่องความเป็นส่วนตัวของพวกพื้นที่ในโซเชียลด้วยค่ะ
หลังพระราชบัญญัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
หรือพรบคอมพิวเตอร์ฉบับแก้ไขผ่านความเห็นชอบของสนช.
กลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยออกมาเคลื่อนไหวอย่างหนัก
เพราะมีกฎหมายบางมาตราที่เข้าข่ายริดรอนสิทธิเสรีภาพ

ประกาศให้ลูกเพจเข้าไปโจมตี
และแฮ็กข้อมูลเว็บไซต์ของรัฐบาล

เข้าไปแฮ็กข้อมูลหน่วยข่าวกรองของรัฐบาล

จะให้ท้ายเขาดีไหมว่าเขาเก่งอะฮะ

วันนี้คอสชจึงมีความจำเป็น

ตั้งแต่ต้นมือเอาว่ากันง่าย ๆ แบบนี้นะครับ
โดยให้ขยายเวลาชำระค่าใบอนุญาตที่ค้างอยู่หนึ่งงวด

และเงินส่วนต่างจากการประมูลขยายเวลาให้เท่าตัว
โดยให้ชำระ หก งวดภายใน หก ปี
คิดดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดห้า
การช่วยเหลือระลอกสองเกิดขึ้นในเวลาไม่ห่างกันนัก
เมื่อคศสั่งให้กศชจ่ายค่าเช่าสัญญาณดาวเทียม
โดยบอร์ดกศธชอนุมัติงบประมาณกว่า เก้าร้อย ล้านบาท
จ่ายค่าเช่าสัญญาณดาวเทียมให้ทีวีดิจิตอล ยี่สิบหก ช่อง
ทีวีดิจิทัลหลายรายเริ่มอ่อนแรงหลังดำเนินธุรกิจมา สาม ปี
สุดท้าย แปด ใน ยี่สิบสี่ ช่องต้องเปลี่ยนมือผู้ถือหุ้น
โดยกลุ่มทุนในอุตสาหกรรมธุรกรรมนาคมและโรงพยาบาล
ที่สายป่านยาวเข้าไปซื้อหุ้นไปแล้วหลายช่อง

บังคับซื้อสินค้าและบริการในราคาที่แพงเกินจริง
ทัวร์จีนราคาต่ำกว่าทุนหรือทัวร์ศูนย์เหรียญ
ทำให้รัฐบาลต้องออกมาปราบราม
พร้อมกับจัดระเบียบทัวร์ให้ได้มาตรฐาน
โดยกำหนดราคาขายไม่ให้ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อวัน
ส่งผลให้ตลาดนักท่องเที่ยวจีน
ระบบในช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม

เพราะว่าแนวทางของทางรัฐบาลเองยังไม่ชัดเจน
ช่วงสองเดือนนี้เราก็สูญเสียตลาด
แน่นอนว่าผู้โดยสารของเราต้องลดลง

ก็คือหาเส้นทางใหม่ ที่จะแก้ไข
สำหรับ นักท่องเที่ยวจีนที่หายไป
โดยราคาทัวร์ไทย ห้าถึงหก วัน
ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพัน บาท
จากเดิมขายเพียง เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน บาทเท่านั้น
ขณะที่ทัวร์เกาหลีใต้ราคา แปดพันห้าร้อย บาท
ญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
ผลกระทบที่เกิดขึ้นทำให้ยอดนักท่องเที่ยวจีน
จากตั้งเป้าไว้ที่ สิบ ล้านคน

แต่รัฐบาลก็ยังยืนยันแนวทางเดิม
เพราะเชื่อว่าการจัดระเบียบทัวร์ศูนย์เหรียญ
จะดึงนักท่องเที่ยวกำลังซื้อสูงเข้ามาทดแทนได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน